ตะโกนกันแล้วมาดูแล้วกันนะคะว่าจะมีการประกอบการตัดสินใจกันต่อไปยังไง
มาร้องแปลกเสียงแปลก ๆเออ อันนี้ สงสัยสงสัย เขาว่ากันว่าคางคกพูดตะโกนเป็นเลขออกมา เออ

นั่นน่ะสิก่อนจะไปดูคางคกไปดูจังหวัดต่างกันก่อน
ไม่หลับไม่นอนนะคะค่ำคืนที่ผ่านมาไปตามต้นตะเคียนต่าง
ส่องหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งคืนเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห ทั้งคืนเลย นั่นน่ะสิ อันนี้ทำอะไรกัน
ค่ำคืนที่ผ่านมานี่เป็นการรวมกลุ่มของบรรดานักเสี่ยงโชคคุณ
ไปขอโชคลาภจากตะเคียนแม่สบายเงินสบายทอง
ที่บริเวณสวนแปดสิบพรรษาเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บรรยากาศก็เนี่ยคึกคักแบบนี้ค่ะขณะเดียวกันก็มีร่างทรงระดับเกจิ
เขาสับเปลี่ยนกันไปเข้าทรงพร้อมบอกใบ้เลขให้ทุกคนนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้ด้วย
มีทั้งสามตัวสองตัวร่างทรงก็เขียนเลขเหล่านี้ค่ะลงบนกระดาษ
ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยชัดขนาดไหนคุณผู้ชม ส่อง เขียนครับเขียนอะดูไปฮะ
กันเอา โอ้โหนี่นะคะ เขาเขียนอยู่นะ จะครบไหมอันนี้อะ
แล้วกันนะ อันนี้ต้องกลับหัวหรือเปล่า นี่นี่นี่อ่าคุณผู้ชมมองเองแล้วกันนะเราเราไม่บอกนะ รับชมกันใช้วิจารณญาณเอาให้ครบอีกตัวนึงครับ ค่ะเน้นๆเลย ยังไม่ครบเกือบแล้วดิฉันเกือบพาไปที่หนึ่งแล้วนะ นะคุณผู้ชม ไปเราไปที่สุรินทร์กันหน่อย แค่นั้นแหละ
ไปตำบลดอนแร็ดค่ะที่สำนักสงฆ์ป่าทานทิพย์มงคล

เฝ้ารอชมร่างทรงทำพิธีเป็นพิธีบวงสวงขอโชคลาภจากตะเคียนทอง
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปู่ย่าตะเคียนทอง
เชื่อกันว่าน่าจะมีอายุกว่าพันปีแล้วนะคะ
เคียนทองที่นำมาเก็บเอาไว้ที่สำนักสงฆ์นี้เนี่ยมีมากกว่าสามสิบต้น
ซึ่งเป็นตะเคียนที่เคยจมอยู่ในน้ำบริเวณฝ่ายน้ำล้นบ้านหนองน้ำใส
แต่ละต้นเนี่ยก็จะมีความยาวตั้งแต่ สิบห้า เมตร
ไล่ไปเรื่อยจนถึงเกือบสามสิบเมตรแน่
สำหรับงวดนี้ร่างทรงที่ชื่อแม่อ่อนได้บอกใบ้เลขเด็ดสามตัวคือ
จุด จุด จุด และเลขสองตัวคือ จุด จุด ค่ะ
ขออภัยคุณผู้ชมถ้าบอกจะโดนจะโดนฟ้องอะ ซึ่งชาวบ้านหลายคนเขาบอก
มั่นใจมากเพราะว่าร่างทรงเนี่ยนะให้เลขมาชุดเดียว
หลังจากนี้จะรีบไปหาซื้อเลยมีมีอะไรที่จะบอกได้บ้างไหมคะ?
ไม่มีอะสิ คุณผู้ชมต้องจ้องต้องจ้องดูแหละ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมสรุปข่าวอันนี้ไว้ให้ในเฟซบุ๊ก
จุดจุดจุดกับจุดจุด
เออเอาไหนพูดถึงเรื่องของตะเคียน
ผมเดี๋ยวเอาให้มันจบเซตของตะเคียนเลยนะ
มีอีกหลายที่เหมือนกันไปต่อที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะฮะ

ที่วัดหมอนไม้นะฮะตำบลป่าเสาอำเภอเมืองนะฮะ
เมื่อคืนโอ้ยคนแน่นมากเลยนะฮะ

ยาวสิบสองเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร
รอบลำต้นเนี่ยสิบเอ็ดเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตร
คุณผู้ชมฟังความยาวให้ดีอันนั้นแหละฮะ
ชาวบ้านเขาเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ส่วนตะเคียนต้นแม่เนี่ยสิบเอ็ดเมตรนะฮะ
แล้วก็รอบลำต้นเจ็ดเมตรเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะฮะ
ต้นลูกนะยาวเจ็ดเมตรสิบเซน
รอบลำต้นเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
หลังจากประกอบพิธีเสร็จชาวบ้านก็เอานี่แหละ
ความยาวความหลอบวงความอะไรของตะเคียนทั้งหมดทั้งมวลของ

อ่างน้ำมนต์ทำพิธีอยู่เห็นไหม
ก็จะปรากฏเป็นนี่ฮะเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห

เออแล้วแต่อันนี้เอามาฝากจากที่จังหวัด อุตรดิตถ์นะฮะ
ไปให้สุดคุณผู้ชมไปให้สุดเมื่อสักครู่คุณทัศนัยเป็นตะเคียน
ไปกันที่วัดอ่างทองพัฒนาตำบลวังไซอำเภอคลองขลุง
ใจจังหวัดกำแพงเพชรกันค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำวานนี้
ชาวบ้านหลายร้อยคนหลั่งไหลไปขอโชคลาภจากตะเคียนสามพี่น้อง
อายุพันปีเลยนะซึ่งเพิ่งจะขุดมาที่บริเวณคลองพร้าว
ไปพบที่คลองพร้าวในพื้นที่ทุ่งนาของชาวบ้านใกล้ๆวัดนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็เคลื่อนย้ายตะเคียนมาไว้ที่วัดแห่งนี้
โดยต้นตะเคียนต้นที่หนึ่งเนี่ยนะมีความยาวสิบเอ็ดเมตร
ต้นที่สองความยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
ต้นที่สามความยาวเนี่ยสิบสองเมตรไปวัดความหมดเลย
ขณะที่ร่างทรงก็มาบอกใบ้เลขเด็ดด้วยนะคะ
บอกว่า กู้มาด้วยอะไรก็อันนั้นแหละ
ชาวบ้านก็เลยแหมอะไรเนี่ยมาด้วยยังไงเนี่ยไปส่องกันใหญ่เลย
สรุปไปดูทะเบียนรถค่ะ รถแบ็คโฮที่ร่างทรง้ มานั่นแหละ โอ
เนี่ย ที่ว่ามาได้ยังไงก็คือมาด้วย มาด้วยรถ
มืดใช่ล่ะ ใช่แล้วมีทั้งรถของร่างทรงแล้วก็รถขนตะเคียนด้วย
ขนต้นตะเคียนมาด้วยนะรถขนต้นตะเคียนเนี่ยเป็นรถแบ็คโฮนะคะ
ทะเบียนรถก็คืออย่างที่ปรากฏไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เห็นชัดๆกันไปแล้วชัดไหมเนี่ยมันค่อนข้างมืดอะนะ
ชาวบ้านก็ไปโรยแป้งบนต้นตะเคียนด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าแหมโรยไปก็เห็นตัวเลขเหมือนกันสองตัว
ไปต่อไหมคะ ปกติพูดถึงการโรยแป้งทุกคนจะนึกถึง ต่อสิฮะ
ไม่ต้นมะเดือก็ต้นตะเคียนไม่ถึงต้นไม้
มาค่ะมิติใหม่แห่งการทาถูทาถูนะคะ

ไปที่ระยองกันเลยค่ะหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์เลขที่สามสิบสองหมู่๓
ในตำบลทัพมาอำเภอเมือง
กลุ่มแม่ค้าที่ขายอาหารหลากหลายเมนูในบริเวณนี้นะ
จับคางคกมาตัวหนึ่งโอ้โหคางคกตัวนี้ในใจเสียวาบแล้ว

เลยจ้ะโดนจับมาหงายท้องแล้วก็โรยแป้งแล้วเนี่ย
ท่าถูท่าถูอยู่แบบนี้นะคะ
คุณมองเห็นไหมคะว่าคางคกอยู่ตรงไหน

มันกลืนไปกับภาพหมดเลยไอ้นั่นที่หายใจอยู่นั่นนะคะ
คือคังคกคือโดนจับนอนหงายอยู่นะ
แม่ค้าบอกว่าก็คางคกตัวนี้อะ
กระโดดมาอยู่ใกล้ใกล้ร้านแล้วก็ส่งเสียงร้อง
ฟังไปฟังมาเหมือนบอกตัวเลขอะ อ่า

คุณผู้ชมใครเคยได้ยินเสียงคางคกร้องบ้างส่ง
บอกเราหน่อยว่าเขาร้องยังไงนะ

ตะครุบขึ้นมาเลยแล้วก็เอาแป้งมาโรยท้อง

ไหนอะ เดี๋ยวเราจ้อง

คุณผู้ชมเห็นขาไหมคะ
ใช้ครีมยี่ห้ออะไรก็ไม่ได้เท่านี้นะคะเนี่ย

มาจากใต้ถังร้านบาร์บีคิว
คือมาแล้วเรารู้สึกยังไงฮะที่ว่าเห็นน่ะ

มันร้องเขาว่าคางคกร้องแล้ว

คุณทัศนัยคุณร้องหน่อยสิ ว่าคางคก จะร้องยัง ไง แล้วคางคกร้องสี่

โอนอ๋องเนี่ย เออมันต้องร้องยาวมากเลยนะ

เออเอากับเขาสิเอาขอให้ได้แล้วกัน

ถ้าเกิดถูกจริงแล้วคางคกตัวนี้จะเป็นยังไงเนอะสภาพ
ถูกจริงนะไม่เท่าไหร่ดิฉันกลัวไม่ถูกมันจะอยู่ที่ไหนตอนนี้

ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ช่วงค่ำบรรดานักเสียงโชคกว่าห้าร้อยคน

พิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทอง
แต่ว่าแน่นอนแหละช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าคนที่ไปร่วมพิธีก็ไม่หวั่นแหละ

เนี่ยก็ไปสวดมนต์เอาลอตเตอรี่ไปเอาแบงค์ไป
หลายคนก็มีการสวมหน้ากากอนามัยบ้างอะไรบ้าง
วัดเองก็จัดเตรียมแอลกอฮอลล้างมือให้บ้างนะครับ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนักเสียงโชคก็พากันเอาธนบัตรใบละยี่สิบบาท
ไปแลกเปลี่ยนจากธนบัตรที่อยู่หน้าตักขององค์พระ

นะฮะขณะที่นายทงธนชัยชุนใช้อายุห้าสิบปีหนึ่งในผู้ร่วมพิธี
เคยมาร่วมงานนี้แล้วครั้งหนึ่งได้รับโชคได้รับโชคไป
ถูกเลขท้ายสองตัวเก้าสี่งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในครั้งนั้นเนี่ยถูกไปยี่สิบใบโอ้โห
ได้เงินไปแสนแปดครั้งนี้ก็ต้องมาอีก
แล้วพอมีคนถูกมันก็ปากต่อปากใช่ไหม
เราก็มีการนำเสนอข่าวคนก็ไปกันเฮโลกันไป

เพราะว่ามันก็มีการเอาแบงค์ไปแลกมันก็ไม่ซ้ำกันหรอกถูกไหม
ไปได้นะแต่ก็อยากให้ใส่หน้ากากอนามัยไปกันทุกคน
เราเป็นห่วงเรื่องของโรคระบาดตอนนี้นะครับ

ใช่นะคะท้ายที่สุดแล้วก็นำมาให้เห็นกันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำมาหากินกันต่อไปด้วย
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ